คุณผู้ชมครับมาต่อที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหลายปีที่ผ่านมา
กัมพูชาเขามีการเติบโตแบบก้าวกระโดด
เรื่องของชุมชนเมืองทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ
แต่ว่าการโตแบบนี้ไปส่งผลกระทบกับประชาชนในชุมชนหลายพื้นที่

เพราะว่าเขาส่งผลกับเรื่องของปัญหาขยะแล้วก็น้ำเน่าเสียเพิ่มมากขึ้น
นี่คือสภาพของคลองระบายน้ำบึงตาเป๊ก
กรุงพนมเป็นเมืองหลวงของกัมพูชา

พร้อมกับกองขยะจำนวนมหาศาล

และลอยเกลื่อนจนแทบจะมองไม่เห็นผิวน้ำ
คลองแห่งนี้สร้างขึ้นในช่วงระหว่างปี สองพัน

เพื่อใช้ระบายน้ำมาจากใจกลางกรุงพนมเปญ
และตัดผ่านชุมชนริมคลองหลายแห่ง

ถูกออกแบบให้รองรับประชาชนราว ห้าแสนคน

มีประชากรอาศัยอยู่ในกรุงพนมเปนมากกว่า สอง ล้านคน

และน้ำเน่าเสียลงในคลองแห่งนี้

และลอยไปติดอยู่ตามเชิงสะพาน

ชาวบ้านในชุมชนที่อยู่ปลายสุดของคลอง

และแม้ว่าจะยังไม่เคยมีองค์กรใดตรวจสอบสารพิษในแหล่งน้ำ
รวมทั้งผลกระทบที่มีต่อสุขภาพของประชาชน
ที่อาศัยอยู่ริมคลองอย่างแน่ชัด
คลองแห่งนี้กลายเป็นแหล่งสารพิษอันตรายสำหรับชาวบ้าน
และพวกเขากำลังเร่งทำงาน
เพื่อให้ทางการตระหนักถึงปัญหา

เขาบอ กว่ากลุ่มของเขามีแผนที่จะทำการศึกษาวิจัย
ผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน อย่างจริงจัง ในปีหน้าឲ្យបានស៊ីជម្រៅ នៅ
เพราะจากการ พูดคุยกับประชาชนหลาย คนឆ្នាំក្រោយដើម្បីស្វែងយល់បន្
พบว่ามีหลายคนที่ล้มป่วยจากการใช้ชีวิตที่นี่

ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับน้ำสกปรก
มักจะล้มป่วยด้วยอาการปอดติดเชื้อ

และกลับเข้ามาอยู่ในชุมชนเพียงเวลากลางคืน
อกจากนี้ยังมีอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจากยุง

เป็นแหล่งเพาะพันยุงเป็นอย่างดี
อย่างไรก็ตามคนในชุมชนยอมรับว่า
แม้พวกเขาต้องเผชิญกับคลองเน่าเหม็นและปัญหาสุขภาพ

เนื่องจากค่าเช่าบ้านยังคงถูกกว่าพื้นที่อื่นในเมือง
เฉลี่ยอยู่ที่ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น
สเรราชหนึ่งในผู้อยู่อาศัยในชุมชนแห่งนี้บอกว่า
นอกจากปัญหาน้ำเน่าเสียแล้ว

เข้ามาช่วยทำความสะอาดลำคลองแห่งนี้แล้ว
ส่งสินคมพอร์ให้รัฐบาลกว่าช่วยสัมมาตย์
เธอเล่าว่าบางครั้งชาวบ้านที่ นี่ ต้องเผชิญกับปัญหา น้ำท่วมรุนแรง ដូចជា នៅពេល តាណាដែលយើងទឹកលិចចឹងទៅ យើងពិ
และกองขยะมหาศาลเหล่านี้ก็ลอยมากองที่หลังบ้าน
และต้องอยู่ในสภาพนี้เป็นเดือน
ส่งผลต่อสุขภาพของลูก
และทำให้ครอบครัวของเธอต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ទីមួយសហគមន៍សាមគ្គីរុងរឿងខ្ញុំការរស់នៅកន្លែងនេះ ผู้นำชุมชนคนนี้บอกว่าชาวบ้านที่นี่ไม่มีใครต้องการย้ายออก
แต่หวังจะให้รัฐบาลช่วยแก้ปัญหาขยะในพื้นที่ให้
อกจากนี้ยังหวังให้องค์กรการกุศลหรือภาครัฐ
ช่วยแก้ปัญหาสุขภาพให้ชาวบ้าน
โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคปอดที่เกิดจากสภาพแวดล้อมที่ไม่สะอาด
หวังว่าพวกเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สิ่งที่ชาวบ้านกังวลก็คือการถูกไล่ที่

จะต้องย้ายที่อยู่และจะไม่มีงานทำ
รวมทั้งไม่มีสวัสดิการใดที่จะมาช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ทางการท้องถิ่นของกรุงพนมเปญและตำรวจทำงานอย่างหนัก

โดยเริ่มดำเนินการทำความสะอาดและเก็บขยะในคลอง
เพื่อให้การระบายน้ำดีขึ้นแล้ว
แต่ทางการก็ต้องการความร่วมมือจากผู้อยู่อาศัยในชุมชน
ในการรักษาความสะอาดและงดทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองด้วย จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์